เขาทำกระยาศาสตร์ที่นี่ก็มีเหมือนกันแข่งขันทำกระยาศาสตร์
งานนี้จะสนุกแค่ไหนติดตามกันเลยค่ะ
มาแล้วมาแล้วกระยาศาสตร์นะออกมาเป็นแพ็คสวยงามแต่กว่าจะเป็นแพ็คสวยงามได้นี่
ต้องเริ่มกระบวนการกวนกระยาศาสตร์นี่เคี่ยวน้ำตาลก่อนเลยนะคะ
แต่ละคนเอาจริงนี่ตั้งใจมากวนหรือตั้งใจมาเต้น
เต้นด้วยกวนด้วย

มีผู้เข้าแข่งขันจากอำเภอต่างทั้งหมด ยี่สิบห้า ทีม
การแต่งกายของแต่ละทีมก็สวยงามต่างกันไป
ส่วนใหญ่จะเป็นการแต่งกายในรูปแบบของลาวพวนดั้งเดิม
เพื่อเป็นการสืบสารวัฒนธรรมประเพณี
การแต่งกายที่สวยงามแล้วก็ส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น
การจัดงานนี้เนื่องจากว่าวันศาสตร์ตรงกับวันพระสิ้นเดือน
ของเดือนเก้าทุกปี
เขาจะเรียกว่าทานข้าวสะ
เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับปู่ย่าตายาย

เป็นการแสดงความกระตันอยู่ต่อบรรพบุรุษนะคะ

แล้วบางพื้นที่บางบ้านจะทำกะละแมด้วยทำข้าวเหนียวแดงด้วย
ครับนะพอกวนเสร็จแล้วน้องใบตองน่ากินเนาะ
เสร็จแล้วยังไงเขาจะแบ่งค่ะแบ่งส่วนหนึ่งไปทำบุญ
แล้วก็แบ่งอีกส่วนหนึ่งเอาไว้มอบให้แก่กันและกัน
ให้เพื่อนบ้านหรือให้ผู้ที่นับถือ
ก็แพ็คสวยงามแบบนี้ใส่เป็นกระเช้าก็ว่ากันไป
ยิ่งช่วงนี้นะหลายพื้นที่เขากวนกระยาศาสตร์กันเยอะนะ
ใช่มันเป็นช่วงเทศกาลเลยล่ะงานศาสตร์งานบุญแบบนี้ค่ะ
ช่วงเดือนตุลากัญญาประมาณนี้ค่ะทำแบบนี้ขึ้นมา
หนึ่งล่ะเป็นการสร้างความรักสมัครสมาธิสามัคคีในชุมชนในหมู่บ้าน
แล้วก็แสดงถึงความรักในประเพณีและขนบธรรมเนียมด้วยนะคะ
นี่ก็จะเห็นแต่ละพื้นที่ทำกระยาศาสตร์กันและแต่ละพื้นที่อาจจะมีสูตรต่างกันไปนะ
บางพื้นที่อาจจะมีความเข้มข้นนะบางพื้นที่อาจจะเป็นลักษณะข้าวแบบโปร่งเคี้ยวง่าย

ก็เคี้ยวปกติแต่พอเคี้ยวเสร็จมันจะเป็นท่านี้

ว่าไปมันก็ทำให้เราเนี่ยได้ลิ้มรส ลิ้มรสรายละเอียดของอาหารไง

มันเพลินพอกินไปแล้วอุ๊ยหมดถุง